ผู้ชายคนนี้นะครับคือสภาพศพเนี่ยถูกทุบนะที่บริเวณศีรษะนะครับ
แล้วก็ศพถูกทิ้งอยู่ที่ใต้สะพานนะฮะตำรวจก็ตามสืบ
แล้วก็จับตัวคนที่ก่อเหตุได้แล้วปรากฏว่าเป็นน้าแท้นะฮะ
โดยมีการสารภาพว่าเอาจอบเนี่ย ทุบที่บริเวณศีรษะ
แล้วก็เอาศพมาทิ้งเนี่ยฮะศพตอนที่ไปเจอครับ
สภาพเป็นอย่างนี้นะฮะที่บึงการนะครับไปตรวจสอบ
คนเสียชีวิตจมน้ำแล้วก็มีถุงสีฟ้าเนี่ย
คลุมอยู่ที่บริเวณศีรษะนะครับเจอคราบเลือดที่ขอบสะพานครับ
พอศพขึ้นมาปุ๊บก็ไปตรวจสอบที่ใบหน้า
และบริเวณศีรษะมีร่องรอยบาดแผลลักษณะคือฉีกขาดนะฮะ
แล้วก็ถูกคลุมด้วยถุงพลาสติกสีฟ้าอย่างที่บอกไปนะครับ
ตรวจสอบเนี่ยผู้ตายชื่อว่าคุณเสริมพงศ์พองผาลาอายุสามสิบเก้าปี
เป็นชาวบ้านบ้านห้วยลึกนะครับต่อมาครับตำรวจก็มีการสืบสวนสอบสวน
และนายเอกลักษณ์เสียงล้ำก็เลยนำกำลังตามไปจับกลุ่มทั้งสองที่บ้านพักนะครับ
ปรากฏว่าคุณสิริศักดิ์เนี่ยรับสารภาพครับว่าลงมือก่อเหตุ
ฆ่านายเสริมพงศ์จริงนะครับผู้ตายนั้นเป็นหลานที่เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กครับ
นิสัยก็คือว่าอันทภาณติดยาด้วยครับแล้วก็ชอบอารวาสนะขู่ฆ่าคนในบ้านครับ
วันที่เกิดเหตุเนี่ย สักประมาณตีหนึ่งของวันที่ยี่สิบสามนะฮะก็คือเมื่อวานเนี่ยนะครับ
ขณะนั้นพวกตนเพิ่งจะเกี่ยวข้าวเสร็จก็มานั่งดื่มกันนะครับ
จู่ทางผู้ตายนายเสริมพงศ์นั้นเดินเข้ามาเตะกระติกน้ำแข็งล้มลงไปเลย
แล้วก็จะเข้ามาทำร้ายด้วยครับทางนายเอกลักษณ์ซึ่งเป็นหลานชายอีกคน
เตะนายเสริมพงศ์ล้มลงจากนั้นก็เลยใช้ไม้นะฮะฟาดนายเสริมพงศ์ไปสามครั้งจนบาดเจ็บนะครับ
จากที่ทางคนที่ก่อเหตุบอกเนี่ยบอกว่าตอนที่เอาไม้ไผ่เนี่ย
ฟาดเนี่ยนะครับนอนพงาบพงาบแล้วนะ
ตนเองก็คิดว่าไหนทำร้ายมันไปแล้วเนี่ย
ก็เอาให้มันตายไปเลยแล้วกัน ก็เลยไปหยิบจอบมาทุบที่หัว
นะครับสองครั้งคราวนี้คุณผู้ชมครับเสียชีวิตเลยนะฮะ
ก่อนจะเอาถุงมาคลุมแล้วก็พากันเอาศพใส่รถซาเล้ง
ไปทิ้งที่สะพานซึ่งเป็นจุดที่พบศพฮะ

เหตุที่ที่ทำร้ายแกฆ่าแกเพราะอะไรเกิดจากอะไร?
โอ้กับผมพากันนั่งดีๆอยู่มันมากับย่างมามาเตะกระติกนี่ผม ผมผมก็เลยว่าหอยบ้าวได้อีกว่าอย่างที่จังสีผู้หลายผู้นี้กับญาติ ตีคุณเขาพูดมั้ย
กันลุกลุกขึ้น มันว่ามันจะโยมาหาผมมาละ
เลยนอนหันใจพังงับพังงับอยู่ ไม่ได้หมายที่เอาก็เอาให้มันตายแล้วไปยังผมว่า ผมก็เลยไปเอา อ่าโอเค อ่า

ฟาดหัว กระจกฟาดกี่ครั้ง สองครั้ง
โอ้นี่ฮะคนที่ก่อเหตุ ฟังคำสารภาพแล้วตกใจอะ
ใช่เขาเล่าเป็นฉากกันเนอะนอนพงาบพงาบใช่ไหมครับ
แล้วก็เลยเอาจอบฟาดหัวไปเลยนะครับ
ล่าสุดคุณผู้ชมครับวันนี้ตำรวจคุมตัวนายสิริศักดิ์และนายเอกลักษณ์ไปทำแผนนะครับ

ตรงกระท่อมเนี่ยคือลงมือใช้ไม้แล้วก็จอบทุบหัวนะครับ
ก่อนจะนำศพใส่รถแล้วก็มาโยนทิ้งที่สะพาน
คุณสิริศักดิ์เนี่ยบอกว่าที่ผ่านมาครับเวลาหลานชายเมายานะ
จะถือไม้ถือมีดอารวาสตีแม่ด้วยนะครับ
จนแม่นั้นโอ้โหเสียชีวิตไปก็ยังไล่ฟันชาวบ้านครับตนเอง
นดูพฤติกรรมมานานมากแล้วแล้วก็คิดว่า นะครับ
ใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยก็ต้องตายเพราะว่าหลานคนนี้นี่แหละ
ตัดสินใจลงมือเลยแล้วกันถ้าอย่างนั้นคนอื่นจะได้ไม่ต้องมารับเคราะห์

คุณผู้ชมครับข่าวนี้เนี่ยเราปล่อยเสียงมาสองครั้งเนี่ยนะครับ
ผู้ก่อเหตุผู้ต้องหานะเล่าเองหมดเลยนะนะครับ
เบื้องต้นครับตำรวจตั้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่น
และซ่อนเร้นอำพลางศพนะครับศพผู้ตายก็ต้องมีการส่งชนะสูตรต่อไป
ค่ะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ก็คืออันนี้ก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายค่ะ
นะคะร่วมกันฆ่าผู้อื่นและซ่อนเร้นอำพรางศพอย่างที่คุณกายบอกนั่นแหละ
นี่คือข้อหาของเขานะคะ